ผมมีหนึ่งคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดู

เขาอยากจะให้ข้อคิดสอนกับตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชา

เพื่อให้ฟังข้อคิดกับเพลงที่มีชื่อว่า

ต้องบอกว่าเสียงเพาะยังกับนักร้องมืออาชีพเลยนะ

ฟังแล้วเพลินอะ ใช่ เฮ้ยเสียงเพราะ

เป็นเสียงของพันธุ์ตำรวจเอก

เป็นผู้กำกับโรงพักจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด

ร้องเพลงไปเพลงตำรวจมืออาชีพ

ทำความสะอาดรอบโรงพัก

ร้องเพลงแล้วกันเพราะเพลงนี้มันมีแนวคิด

ทำงานเพื่อประชาชนไม่เห็นแก่ลาบยศสันเสริญใด

ลูกน้องเขาก็ทำกิจกรรมไปถูกไหม

ร้องเพลงแบบนี้ลูกน้องเขาชอบนะคุณ ชอบสิชอบสิเหมือน
อยู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าสั่งลูกน้องทำตัวเองไปนั่งในห้องแอร์มันก็ไม่ถูกใช่ไหม
นะฮะขณะที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออ
แล้วก็ซิบบอกทีมข่าวว่ายังมีอีกหลายเพลงที่ภูมิกับคนนี้นะ
ร้องเพลงแล้วเพราะไม่แพ้กับนักร้องมืออาชีพ